อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์กรณีอัยการไม่สั่งฟ้อง
บอสวรยุทธ์อยู่วิทยาคดีขับรถชนดาบตำรวจวิเชียน
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของความเร็วรถของนายบอสวรยุทธ์

ที่มีพยานสองปากซึ่งเป็นปลายทางของคดีออกมาให้ข้อมูล
เรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพครับ

สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ คุณน้ำแข็งครับ

เรื่องนี้จะเป็นยังไงอย่างที่คุณบุ๊คตั้งคำถาม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมครับ
ผมเคยบอกว่าความยุติธรรม เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะเป็นดัชนีชี้วัดความสุขของสังคม

ประเทศไหนสังคมไหนที่ความยุติธรรม เขามีความยุติธรรมในทุกๆเรื่อง
ประชาชนก็จะอุ่นใจ ประชาชนจะรู้สึกว่าประเทศนั้นน่าอยู่
ใครทำผิดก็ต้องได้รับโทษใครถูกก็ไม่ต้องรับโทษ
แต่ว่าสังคมไหนประเทศไหนที่คนผิดกลายเป็นถูก

กระบวนการยุติธรรมไม่มีมาตรฐาน
มีความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
ผิดกลายเป็นถูกถูกกลายเป็นผิด
คนของสังคมนั้นประเทศนั้นเขาจะรู้สึกหงุดหงิด
มีความทุกข์ครับ หงุดหงิด เสียใจ ขุ่นใจ
ทั้งทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
หรือคนที่ถูกเหยียบย่ำยุติธรรมนั้น
ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นพี่น้องของเราเลย
กรณีดาบวิเชียร ดาบวิเชียรก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องของเรา
แต่ว่าทำไมเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด
ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ
ฉะนั้นเรื่องราวของนายบอสมันจึงเดินทางมาถึงจุดหนึ่ง
ที่สังคมส่วนมากเขาคิดว่าเราจะไม่ยอม
เราจะไม่ยอม ให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมไทย
เราจะไม่ยอมให้ความยุติธรรมมันเหลื่อมล้ำขนาดนี้
เพราะวันหนึ่งมันจะส่งผลอะไรต่ออะไรอีกเยอะ
ฉะนั้นเราจึงเห็นองค์กรหน่วยงาน ตัวบุคคลปัจเจกชนต่าง
ทยอยชักแถวออกมาต่อสู้กับเรื่องนี้
เป็นแถวเลยครับเป็นใครมาบ้างอะไรยังไง
เมื่อกี้ในรายงานข่าว คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งก็บอกแล้วว่า

วันนี้เราจึงเห็นอาการร้อนรน ของสองฝ่าย
ที่เป็นข่าวใหญ่ของหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับเมื่อเช้าว่า ทั้งผบตร ทั้งอัยการสูงสุด
เขาใช้คำว่าก้นร้อน ปมไม่ฟ้องบอส
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กับสำนักงานอัยการสูงสุด
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง

พอตั้งขึ้นมาแบบนี้คนเขามองว่านี่เป็นการยื้อเวลา
เพราะว่าในข้อเท็จจริงมันเกือบจะไม่ต้องตรวจสอบอะไรแล้ว
เหตุการณ์ผ่านที่ผ่านมาคนก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วจะไปสอบข้อเท็จจริงหาอะไร

ไปสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
มันจะนำไปสู่ การรื้อคดีขึ้นมาได้หรือเปล่า
ถ้าสอบข้อเท็จจริงแล้วทำอะไรไม่ได้เสียเวลา
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้ คนก็รู้ทันกันทั้งนั้นน่ะ
นอกจากความไม่ชอบมาพากลของกระบวนการยุติธรรม
ในชั้นตำรวจแล้ว ที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง
ที่นำไปสู่ความเห็นที่ว่านายบอสไม่ผิด
แล้วอัยการสั่งไม่ฟ้อง อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงคณะกรรมธิการกฎหมายของสภาสนช.
ที่มีพลเรือเอกสิทธิ์วัชระวงสุวรรณ
เป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้ มันเกี่ยวยังไงครับ
กรรมการชุดนี้เข้ามาเกี่ยวเพราะว่า นายบอสเนี่ย
เขาอยากจะไปร้องเรียนกับอัยการสูงสุดเพื่อประวิงเวลา
หลังจากร้องกันไปร้องกันมาผ่านไปหลายปีแล้วเขาคิดว่า
ถ้าร้องอัยการสูงสุดได้อีกสักรอบหนึ่ง จะยื้อเวลาไปได้อีก
แต่อัยการสูงสุดไม่รับคำร้อง เมื่ออัยการไม่สูงสุดไม่รับคำร้อง
เขาก็คิดว่าช่องทางที่จะยื้อเวลาได้ต้องไปที่คณะกรรมาธิการกฎหมาย
ของสนชชุดที่ว่านี้ครับ

คณะกรรมธิการกฎหมายรับเรื่อง
แล้วก็ดำเนินการเรื่องนั้นเรื่องนี้
ตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้สุดท้ายขึ้นมา
ก็สั่งให้ตำรวจสอบใหม่

เพราะ ผู้ต้องหาเขาร้องเรียนมา
ตรงตำรวจสอบใหม่นี่แหละครับ

สอบใหม่นี่แหละ ที่ทำให้ปรากฏ
สำนวนการสอบสวนพบขึ้นมาเรื่องสำคัญสองเรื่อง
หนึ่งเรื่องความเร็วของรถนายบอส
เดิมเนี่ย จากการพิสูจน์หลักฐาน
ระบุว่าความเร็วมันอยู่ตรง

ในครั้งแรกเป็นตำรวจยศ

ขับในความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งถ้าไปฟังคำร้องจากนายศรีสุวรรณจัญญา
นายศรีสุวรรณเขาก็วิเคราะห์เรื่องนี้มา
บอกว่าการที่รถลากร่างของดาบตำรวจวิเชียนไปไกลเป็นร้อยเมตร
หรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ร่างกระเด็นอะไรอย่างนี้นะฮะ
มันน่าจะคำนวณความเร็วรถเนี่ยได้เร็วพอสมควร
กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเกิน๑หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่เหตุใดจากการที่หลังจากที่มีการร้องขอความเป็นธรรม
จากทางกรรมธิการของสนชแล้ว
และทางกรรมธิการเนี่ยให้ทางอายการเนี่ย
ไปเรียกพยานบุคคลผู้เชี่ยวชาญความเร็วรถมาสอบอีกครั้งหนึ่ง
และกลายเป็นว่าพยานผู้เชี่ยวชาญความเร็วรถ
พันธุ์ตำรวจโทสองนายกับรองศาสตราจารย์ดรนักวิชาการอีกหนึ่งนาย
ให้ความเห็นบอกว่าความเร็วรถอยู่แค่เจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่มันก็มีคำถามด้วยแหละว่าถ้าเกิดว่า เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอาจริงสภาพความเสียหายรถไม่น่าจะมากขนาดนั้น
เพราะว่าเฟอรารี่คันนี้มูลค่า สามสิบสอง ล้าน
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันต่อนะคะ
อาจารย์สุภาพคะเชิญเลยค่ะครับ
ขอบคุณคุณบุ๊คฮะที่ช่วยต่อให้เรื่องว่า
การสอบใหม่เนี่ยความเร็วมันเปลี่ยนไปยังไง
ซึ่งเรื่องนี้หลายคนแคลงใจเยอะ
เรื่องความเร็วของรถเฟอร์ลาลี่เนี่ย
ถ้าขับไม่เกินเจ็ดสิบกิโลเมตรแปดสิบกิโลเมตรเนี่ย
ชนแล้วสภาพมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
คุณนิพิษบอกว่านี่

ชนแล้วพังยับเยินขนาดนี้เนี่ย
รถราคาตั้งสามสิบกว่าล้าน

แต่เอาเถอะเรื่องความเร็วรถนั่นก็เรื่องหนึ่ง

ที่เขาไปยื่นร้องกับกรรมาธิการสนชคือ มีพยานโผล่ขึ้นมาใหม่สองคน
อันนี้สำคัญ พยานบอกว่าขับรถตามนายบอสมา
เห็นว่านายบอสก็ไม่ได้ขับรถเร็วแต่เห็นว่าดาบวิเชียนเนี่ย
ปาดรถเขาซึ่งเป็นรถกระบะอยู่เลนซ้ายปาดเลนกลางแล้วไปเลนขวา
แล้วถูกรถนายบอสชน ที่ชนเพราะว่าเหตุสุดวิสัย
รถดาบวิเชียนไปปาดหน้า เป็นเหตุสุดวิสัย
พยานสองคนนี้โผล่ขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว หกเจ็ด ปี
โผล่ขึ้นมาตอนกรรมธิการของสนชสั่งให้สอบใหม่นี่ไงครับ
คนเขาจึงร้องอยู่ในสภา หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก
ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย ในโลกออนไลน์เขาก็จับโยงว่า
พลอากาศโทคนหนึ่ง ที่เป็นหนึ่งในสองคนของพยานใหม่เนี่ย
ก็เกี่ยวข้องโยงใยอยู่กับครอบครัวของนายบอส
นี่เขาก็ออกมาเปิดเผย เพื่อให้เห็นว่า พยานสองคนนี้มาจากไหน
เป็นที่แคลงใจกันมากเลยครับ ผมถึงบอกว่า
ที่ทำกันเนี่ยยิ่งทับถมความแคลงใจให้ประชาชนหนักเข้าไปอีก
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้
คนเขาไม่ยอม ไม่ยอมแล้วจะทำอะไรได้บ้าง
ทุกวันนี้คนรออยู่ว่าคดีนี้สอบกันแล้ว
จะนำไปการสู่รื้อคดีใหม่ได้ไหม
นี่เป็นความหวังของคน แต่ว่าดูแล้วทิศทางเนี่ย
เมื่ออายการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดแล้ว
ต้องทำใจไว้ก่อนเถอะ ยากครับ
อย่างมากก็จะออกมาว่า ใครทำอะไรไปถึงไหน
มีข้อเท็จจริงยังไงแล้วก็จะจบลงแค่นั้น
แล้วก็จะจบลงแค่นั้นประชาชนก็จะขุ่นเคือง
เรื่องหลังนี้ต่อแต่ว่าผมอยากจะปิดท้ายว่า
เรื่องแบบนี้อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
ดีไม่ดีไฟมันจะลามไปถึงรัฐบาล
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เกาะติดประเด็นนี้ให้เราได้ทราบกันนะครับ
อย่างที่อาจารย์บอกนะระวังเดี๋ยวไฟลามทุ่ง